นอกเหนือจากเรื่องของยาเสพติดที่ยิ่งปราบก็ยิ่งเจออีกหนึ่งกลุ่มอีกหนึ่งประเภทที่ยิ่งปราบก็ยิ่งเจอคือเรื่องของกลุ่มแก๊งรถซิ่งเด็กแว้นต่างๆวัยรุ่นรวมตัวกันเหตุการณ์นี้เหมือนกันรถกระบะรวมตัวกันซิ่งปิดถนนยึดสะพานใหม่ชลบุรีเป็นสนามเซอร์กิตเบิ้ลเครื่องพ่นควันดำเสียง

ชมภาพครับ นี่ครับสะพานใหม่ชลบุรีครับ รอคิวเป็นบานเลยเนี่ยรอคิวเป็นบานเลยเนี่ยดูฮะ

โห ดูนะครับกระบะ ดูควันนะครับโอ้โห โอ้ตายแล้ว โอ้ดูนะไปนู่นแล้ว
คนที่เขาจะไปรับลมทะเลชิวบนสะพานมีอะไร
ควันดำเนี่ยเขาขับกันมาตีคู่มา
เสร็จปุ๊บพอถึงจุดนี้เหมือนจุดสตาร์ทนะ พอมีคนให้สัญญาณก็เบิ้ลเครื่องไปปื๊ดไปเนี่ย
เหมือนสนามเซอร์กิตแข่งรถแต่นี่มันคือถนนหลวงนะครับ
เป็นสะพานใหม่ของทางด้านของชนบุรีที่ทำขึ้นมาให้กับนักท่องเที่ยวไป
ผ่อนคลายไปชมวิวท่องเที่ยวกันไป ตรงนี้เขาชอบไปชมวิวถ่ายรูปไปเซลฟี่กันอะ
แล้วดูสิจะถ่ายยังไงควันดำสักขนาดนี้เสียงก็ดัง
คนถ่ายคลิปร้องโอ้โหไม่ไหวเลยทุกคนก็ร้องอย่างนี้เหมือนกันนะฮะเนี่ย
ร้านอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยแทบจะขายกันไม่ได้นะฮะ
รวมตัวกันแข่งเย้ยกฎหมายแบบนี้ครับคุณผู้ชม
เรียบชายทะเลอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเบิ้ลเครื่องเบิร์นยาง
พ่นหมึกก็คือควันดำนี่แหละฮะควันขมงโฉงเฉงเต็มไปหมดเลย
อยากให้ตำรวจชนบุรีกวดขันหน่อยครับนะอันตรายมากเลยแบบนี้
ปราบไม่ไหวแล้วเหมือนกันยิ่งปราบก็ยิ่งเจอเขาบอกว่าถ้าอยากจะแข่ง
ก็ไปเช่าสนามแข่งซะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปนะฮะ
ไปที่มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันแบบนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนะ
ก็ฝากตำรวจในท้องที่นะดูแลให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ ค่ะ